เอามาดูเรื่องชายคลั่งกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งค่ะ
แล้วก็เอามีดไล่ฟันน้องชายไล่ฟันอาเอามีดแทงพ่อ
จนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวต้องแจ้งตำรวจให้มาจับค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรซอยกาญจนาพิเศษเจ็ดบางแคกรุงเทพนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจควบคุมตัวนายอนุชาหรือไก่น้อยอายุสามสิบปี
นี่คือชายคลั่งค่ะเอามีดไล่ฟันน้องชายและแทงพ่อตัวเอง

นายเสด็จอายุห้าสิบแปดถูกแทงเข้าหน้าท้อง
นั่งอยู่แบบนี้ค่ะคือผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลแบบละเอียดหน่อย
บอกถูกแทงเข้าท้องไส้ไหลเลยไส้ทะลักนะคะ
ส่วนน้องชายของผู้ก่อเหตุนายชนะศักดิ์อายุยี่สิบแปด
ก็ถูกมีดฟันเข้าเอวเข้าขาด้านขวา
กู้ภัยช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวนายอนุชาผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วเขาก็รับสารภาพว่าทะเลาะกับน้องชาย
เรื่องของการยืมเงินเลยเอามีดฟันน้องชาย
หลังจากนั้นเนี่ยมีอามาว่าเขา
เขาเลยโมโหเอามีดไล่ฟัน
พอตกเย็นพ่อเลิกงานกลับมาพ่อมาด่าเขาอีก
ไล่เขากลับไปอยู่บ้านที่กาลสินเลยโมโหพ่ออีก
เนี่ยเลยเอามีดแทงพ่อสุดท้ายบอก
ได้สติแล้ว สำนึกแล้ว
แต่แทงไปกี่คนคะเนี่ยทั้งน้องทั้งอา ทั้งพ่อ เนี่ยค่ะก็รู้สึกผิด นะครับ

ไม่เคยทำกับใครผมทำไปทำไมก็ไม่รู้
วันนี้เราส่งคุณกั้งพัชรวรินนักข่าว ของเรา ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะทำไมถึงทำผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคนก็คือตัวนายเสด็จผู้เป็นพ่อนะคะ
นายไก่น้อยผู้ก่อเหตุและนายแตมน้องชาย
ก็ตัวพ่อนี่แหละทำงานหนักหาเงินเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียว
ในไก่น้อยติดยาเสพติดงานการก็ไม่ทำพาแฟนสาวมาอยู่ด้วยอีกต่างหาก
เพื่อนบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยบอกว่าได้ยินเสียงใน
ไก่น้อยทะเลาะกับน้องชายแล้วก็เอามีดฟันน้องชาย
ตอนน้องกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเตียงไม้หน้าบ้าน
พ่อกลับมาก็บ่นไก่น้อยว่าทำไมลูกทะเลาะกันล่ะมีกันแค่สองคน
เงินพ่อก็แบ่งให้ใช้เท่าเท่ากันแล้วก็เตรียมขี่รถจักรยาน
ยนต์ออกไปซื้อกับข้าวไก่น้อยอาศัยจังหวะเนี้ย
ด่าพ่อเอามีดแทงพ่อเพื่อนบ้านบอกว่าไปดูคือเห็นไส้ทะลักออกมาแล้วอะค่ะ
แล้วก็ได้ยินพ่อตัดเพาะบอกลูกเอ้ยพ่อเลี้ยงมากับมือ
ทำไมทำกับพ่อแบบนี้
อาการขอร้องอย่างเดียวเราโอ้โอ้ยมึงแบบลูกเอ้ยลูกเอ้ย
ผมก็เลยบอกว่าอย่าขยับเพราะว่าไส้มันออกแล้ว
ว่าเรียก ว่าจะเรียกโรงพยาบาลมาสนมาได้อีกผมก็เลยกลัวเขาขยับแล้วก็เสียเลือดมากมาก
ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มาเนี่ย มันก็เลย ค่ะ คือ อาการเป็นยังไงคือ
อาการแบบโหน้ำ ท้องน่ากลัวมาก
ทีมข่าวของเราบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
นายอนุชาหรือไก่น้อยอายุสามสิบปีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คนให้ข้อมูลว่าวันก็เนี่ยไม่ทำอะไร
ก็เดินไปเดินมาไม่ทำมาหากินเสพยาเสพติด
ขอเงินพ่อใช้พาแฟนสาวมาอยู่ด้วยนี่ก็เดินไปเดินมาอยู่ในซอยบ้านแบบนี้นะคะ
เนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมาไม่ได้ทำการทำงานอะไร
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อนบ้านอีกคนก็พูดถึงเรื่องในไก่น้อยผู้ก่อเหตุนี่แหละ
บอกเพิ่งมาอยู่ได้แค่ไม่ถึงสองเดือน เคยเอาเก้าอี้เหล็กฟาดแขนเพื่อนบ้านจนกระดูกร้าวทั้งสองข้าง
เพราะว่าหึงหวงแฟนสาวอายุสิบเจ็ดที่มาอยู่ด้วยที่บ้านกับไก่น้อย
หึงเพื่อนบ้าน ทีนี้ที่ต้องมาอยู่กับพ่อก็เพราะว่า
ย้ายออกจากบ้านแฟนสาวเพราะตัวไก่น้อยไปตบหน้าแม่ของแฟนสาว
ต้องพาแฟนสาวของตัวเองมาอยู่บ้านมาอยู่กับพ่อมาขอเงินพ่อใช้
ส่วนน้องชายน้องชายไก่น้อยที่บอกว่าอ๋อเรื่องของการยืมเงินอะไรแบบนี้
คือน้องชายก็บอกว่าเอาจริงนะคือพี่ชายมายืมเงินแล้วไม่ให้
พี่ชายก็เลยเอาไม้ทุบเอามีดในในครัวมาไล่ฟัน
ปล่อยหมาออกมาไล่กัด พออามาช่วยอาก็ถูกไล่ฟันไปด้วย
แล้วเนี่ยดูสิแล้วคนที่หนักสุดคือใครคือพ่อ
พ่อคนที่ทำงานหนักที่สุดพ่อคนที่หาเงินมาให้ไก่น้อยอะ
หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว พ่ออาการหนักสุดเลยถูกแทงไส้ไหลเลย
ตอนนี้พ่อก็ปลอดภัยแล้วแหละแต่ทุกคนในบ้านคือโกรธในไก่น้อยมาก
เพราะว่ามันทำร้ายพ่อด้วย อืมที่เราเคืองนี่คือเคืองที่ทำร้ายพ่อ
ใช่ครับ ถ้าทำแค่ผมเนี่ยผมไม่นานผมก็หายโกรธมาแล้ว
แต่อันนี้มันทำพ่อด้วย อืม ตอนนั้นเมียเขาไม่มาห้ามเหรอ
อืมไม่ นั่งดูเฉย ผู้กำกับการสอนอหลักสองบอกว่า
สอบปากคำไก่น้อยนะคะไก่น้อยก็บอกว่าโมโหน้องชาย
ที่ขอเงินแล้วน้องชายไม่ให้ แล้วก็เครียดอะ
แต่ไม่ได้กินยาไม่ได้กินยาคลายเครียดก็เลยก่อเหตุนี้
ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจปัสสาวะนะคะว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
ผลตรวจปัสสาวะไม่เจอสารเสพติด แต่ไก่น้อยอ้างว่าเครียดและมีอาการป่วยทางจิตเวช
ตำรวจก็เลยต้องส่งไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าป่วยจริงหรือเปล่า
ไม่ได้กินยาจริงหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องอย่างอื่น
เดี๋ยวต้องไปตรวจอย่างอื่นเพื่อหาสารเสพติดไม่ได้ตรวจแค่ปัสสาวะตรวจเลือดตรวจอะไร
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธนะคะ
และทีเนี้ยมันมีอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มแฟนสาวอะ อืม
ยังเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดไม่รู้ว่าพ่อแม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
ไก่น้อยพาแฟนสาวมาอยู่ที่บ้านอะ อันนี้อาจจะโดนอีกข้อหาหนึ่ง